คุณผู้ชมครับแวะเวียนดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีความคืบหน้าในเรื่องของการปลดล็อกด้วย
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้เลยนะครับ

เพื่อไทยคัดสองร้อยห้าสิบตัวชัวร์ชิงสอสอ
ส่วนไทยรักษาชาติส่งร้อยเขตลุ้นระบบบัญชี
กรกตรับรองพักพลังประชารัฐเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้จับตามองดูภักดิ์ไทยรักษาชาติจะมีการประชุมพัก
เป็นการประชุมครั้งใหญ่จะมีใครลงบ้างนะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกจับตามอง
นั่นก็คือเรื่องของปฏิทินที่มีภาพใบหน้า
ของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์และนายทักษิณชินวัฒน์
รวมถึงคำอวยพรเพราะเป็นปฏิทินปีใหม่ปี สองพันห้าร้อย
ตอนนี้นะครับทหารและตำรวจ
กำลังออกกวาดยึดจากบ้านของผู้ที่ชื่นชอบ
และเป็นบรรดาหัวคะแนนของพักเพื่อไทยและคนเสื้อแดง

หลังจากเมื่อวานี้ตำรวจในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและทหาร
ส่วนที่กำลังเข้าตรวจสอบร้านอุดมแอร์ตำบลวารินชำราบ

พร้อมตรวจยึดปฏิทินปีใหม่ สองพันห้าร้อย
รูปแบบอย่างที่เห็นได้ถึงจำนวน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบสาม แผ่น
เรื่องนี้นะครับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และในฐานะหัวหน้าคอสชก็พูดถึงด้วยเหมือนกัน

ถูกสัมภาษณ์ท่านปฏิทินตอนนี้
ปฏิทินที่มีรูปอดีตนายกทั้งสองคน
ท่านเห็นแล้วใช่ไหมแล้วเป็นยังไงบ้าง

โดยพลเอกประยุทธ์บอกว่าได้สั่งให้ที่ประชุมคอสช.

คาดว่าอาจจะเกิดความวุ่นวายขึ้น
เช่นเดียวกับการแจกปฏิทินอดีตนายก

ว่าต้องไปดูว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสม
หรือไม่ฟังเสียงของนายยกรัฐมนตรีหน่อยครับ
เรื่องปฏิทินมันควรหรือไม่ควร
ก็ไปหามาก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายของคง

ไม่ว่าจะเรื่องปฏิทินเรื่องอื่น
ถ้าก็ตามที่มีผลในเรื่องของการที่จะสร้าง
ความเกลียดชังสร้างผลกระทบอะไรต่างเนี่ย
ต้องไปตรวจสอบแค่นั้นเองนะเป็นหน้าที่ของเขา
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูที่ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า

แล้วก็อะไรล่ะเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีความต่าง

เพราะฉะนั้นก็ลองดูที่ว่ามันควรจะทำไม่ทำ
ก็นายกบอกว่าถ้าอะไรก็ตามที่มีผล
ต่อการสร้างความเกลียดชังแล้วก็ผลกระทบต่าง
ก็ต้องไปตรวจสอบถือว่าเป็นหน้าที่ของหน่วยงานด้านความมั่นคงนะครับ
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายกรัฐมนตรี

ก็ถูกถามถึงเรื่องของปฏิทินนี้เหมือนกัน
โดยตอบว่าก็เป็นการเพียงขอไปดูไม่มีอะไรมาก
ส่วนจะมีความผิดหรือไม่นั้นไม่มี
แต่จะแจกได้หรือไม่ตนไม่ทราบต้องไปถามคอสช.
และเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจค้นก็มีเพียง สามถึงสี่ คน
ซึ่งผู้ที่ทำก็เป็นพวกรัฐบาลเก่า
นี่พลเอกประวิทย์พูดแบบนี้นะครับ
ส่วนการแจกปฏิทินเช่นนี้จะทำให้ภาพการแบ่งสีกลับมาอีกหรือไม่นั้น
เป็นคำถามที่ผู้สื่อข่าวถามพลเอกประวิทย์ครับ
ฟังเสียงพลเอกประวิทย์ตอบคำถามนี้ว่าอย่างไรนะครับ
ไม่มีจะปลดล็อกนะครับเมื่อไหร่กฎหมายออกค่อยว่ากัน หยุดถามนะต่อไปนี้ นี่แหละครับพลเอกประวิตรก็ตอบเรื่องของปฏิทินว่า
คือไม่ผิดหากทำเพราะรักเพราะชอบก็ว่ากันไป
เขารู้ว่าคนไหนเป็นพวกใครแต่ถ้าเกี่ยวข้องกับพักการเมืองไม่สามารถแจกได้

เป็นบุคคลหนีคดีจำเป็นต้องพิจารณาหรือไม่
ก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่จะไปดูว่า
สมควรให้แจกหรือไม่นะครับ

เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดแถลง
ว่าจะปลดล็อกเมื่อไหร่นะครับ
เมื่อไหร่นายกรัฐมนตรีจะนั่งหัวโต๊ะ
เป็นประธานคอสชในการประชุมกับกรกต.
หรือเปล่าว่าจะมีการปลดล็อกจริงเมื่อไหร่นะครับ
คือนายกรัฐมนตรีเมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะครับ
ว่าเรื่องของการปลดล็อกยังไม่ต้องกังวล

ไม่ใช่ว่าคอสชจะไปทำอะไรที่มันบิดเบือน

มันเป็นเรื่องของกฎหมายก็ต้องไปไล่กันดูว่า
กฎหมายออกมาครบหรือยัง
เมื่อกฎหมายออกมาแล้วจะต้องดำเนินการอะไร

เมื่อวานคำตอบของนายยกรัฐมนตรีบอกว่า
คือต้องดูว่าจะมีพระราชกฤษฎีกา
การเลือกตั้งสอสอออกมาเมื่อไหร่

ซึ่งตามกำหนดเวลาคือเดือนธันวาคมให้คุณ

เดี๋ยวรองนายยกวิศนุเครืองามจะเป็นผู้ชี้แจง
ก็สอดคล้องกับคำตอบของนายพุทธิพงศ์
ปุณกันโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีนะครับ
บอกว่านายกได้มอบหมายให้นายวิศนุเครืองาม
จัดทำรายละเอียดวันเวลาที่ชัดเจน
และจะมีการแถลงข่าวให้สาธารณชน
รับทราบถึงไทม์ไลน์การเลือกตั้ง
ในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะครับ

รับจดทะเบียนพักจัดตั้งพักการเมือง

พักเศรษฐกิจใหม่พักพลังประชารัฐ

การหาสมาชิกของพักการเมืองต่างกันหน่อยนะครับ

ของสองพักการเมืองที่น่าสนใจ

แล้วสมาชิกส่วนใหญ่คุณผู้ชมน่าจับตามอง

ก็จะมีนายนพดลปัธมะ นายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุล

ใช่ไหมร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์

ว่าจะไปเกี่ยวคะแนนไปเก็บคะแนน

จากกฎกติกาใหม่ก็ทำให้จำนวน
มันถูกลดทอนลงแล้วพักนี้เนี่ยนะคะ

ไทยรักษาชาติทำหน้าที่ยังไง

สภาพการแบบนี้เนี่ยก็ทำให้
นักการเมืองทุกคนในพักเพื่อไทยเนี่ยไม่
อาจจะหลีกเลี่ยงการคิดจะรับมือกับ
สิ่งต่างที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ในที่สุด
แต่ละคนก็ต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง

เป็นอย่างมาก และเมื่อถึงเวลาที่ทุกคน

ผมก็จะพิจารณาว่าทางเลือกไหน

ตามแนวคิดตามอุดมการของผมได้มากที่สุด

ก็เมื่อวานนี้เขามีแหล่งข่าวที่
แพร่ออกมาว่าสูตรการทำหน้าที่
คือเพื่อไทยกับไทยรักษาชาติจะทำอย่างไรรู้ไหมคุณ

สองขาก็คือภักดิ์ไทยรักษาชาติจะมุ่งเอาคะแนนระบบปาร์ตี้ลิสต์
ในร้อยเขตที่พักเพื่อไทยไม่ส่งผู้สมัคร
ส่วนอีก สองร้อยห้าสิบ เขตที่พักเพื่อไทยส่งผู้สมัคร
จะไม่มีผู้สมัครจากพรรคไทยรักษาชาติลงไป
เพราะว่าพักเพื่อไทยก็จะไปเอาในส่วนของระบบสอสอแบ่งเขต
ไทยรักษาชาติก็จะเอาไประบบปาร์ตี้ลิสต์
วันนี้ก็เลยเป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
กรรมการบริหารพักรวมถึงเปิดตัวอดีตสส
ที่เคยถูกทาบทามจากกลุ่มสามมิตร
แต่ภายหลังมีปัญหาด้านทับซ้อนพื้นที่
เนื่องจากแก่นำของพักพลังประชารัฐเอง
ก็ได้มีการทาบทามบุคคลอื่นเอาไว้แล้ว
อกจากนี้ยังมีนายพักดีหานหิมะทองคำ

ก็จะมาลงสมัครในนามพักชาติไทยพัฒนา

ล่าสุดออกมาเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะคุณ

และถือว่าเป็นคนเก่าแก่ของพัก

เมื่อรู้ว่าจะทำให้บ้านเมืองต้องมีปัญหา

เพื่อรักษาชีวิต สามสิบสอง ปี

ลาก่อนเพราะรักจึงต้องลา
คำนี้เพราะรักจึงต้องรา

นายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลนะครับ